ท่านผู้ชมครับตัวเลขของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับ
ที่สบคแถลงนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
แถลงว่าโควิด สิบเก้า วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยนะครับ
รายยัง สองพัน อยู่นะฮะตัวเลข
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เป็นผู้ที่มาจากต่างประเทศ ห้า
ผู้ที่หายป่วยมีนะครับหายป่วยวันนี้หายป่วยเพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมในไทยตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้เสียชีวิตสิบห้าศพนะฮะ ค่ะ
เป็นชายเก้าเป็นผู้หญิงหกนะครับอายุตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงแปดสิบแปดปีนะครับ
รวมยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในไทยตั้งแต่ระลอกแรกนะครับ
ถึงตอนนี้วันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามศพ ยังมีผู้ที่ต้องพักรักษาตัวรักษาอาการโควิด สิบเก้า
ในขณะนี้มีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย โดยแบ่งเป็นอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
กระจายอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ สองหมื่นสามร้อยแปด ราย อยู่ที่โรงพยาบาลสนาม ห้าพันหกร้อยหกสิบห้า ราย
อันนี้จะเป็นกลุ่มสีเขียวแล้วที่อาการไม่หนักมากนะฮะ
ผู้ที่มีอาการหนักต้องใส่ท่อช่วยหายใจในตอนนี้นะครับมีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าราย
ส่วนเรื่องของวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย
ตัวเลขจากเมื่อวานนี้นะครับมีผู้ได้รับการฉีดเข็มแรกไป สี่หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย
เข็มที่สอง สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ
รวมคนไทยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าไปแล้วทั้งหมด
เข็ม แบ่งเข็มแรกเข็มสองแบบนี้นะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงเป็นอันดับแรกของวันนี้เนี่ยนะฮะ
เฉพาะวันนี้นะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยติด เก้าร้อยเก้าสิบสาม รายนะครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่าที่ประชุมวันนี้นะครับของกระทรวงสาธารณสุข
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ชี้แจงภาพรวมการติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
บอกว่า ภาพของการติดเชื้อในกรุงเทพเนี่ยมันอาจจะไปกลบสถานการณ์การติดเชื้อของทั้งประเทศ
เพราะจากข้อมูลแล้วพบว่ามีจังหวัดที่มีตัวเลขการติดเชื้อเกินสองหลักตอนนี้มีอยู่ยี่สิบห้าจังหวัด
ส่วนจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเกินห้าสิบรายเนี่ยมีอยู่เจ็ดจังหวัด
เฉพาะกรุงเทพจังหวัดเดียวเนี่ย วันนี้ติดเก้าร้อยเก้าสิบสามนะฮะเกือบพันนะครับ
ส่วนการแก้ปัญหาเรื่องการจัดหาเตียงนะครับที่สายด่วนต่างอาจจะติดต่อได้ยากนะครับ
นายแพทย์ทวีสินบอกว่าข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
มีการจัดหาเตียงให้กับผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาตามสายด่วนต่างในทุกระบบเลยนะฮะ
ทั้งในส่วนกลางหรือว่าส่วนต่างจังหวัดนะครับ
เพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาแล้วก็
พบว่าติดต่อเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ
ข้อมูล ยี่สิบหก เมษายนนะครับ ก็เหลือผู้ที่รอเตียงอยู่ตอนนี้

ก็มาจากการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนนะครับ

ใครที่ยังไม่ได้เตียงยืนยันว่าขอให้ประสานมา
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนจะพยายามช่วยเหลือแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุด
ระบบแรกครับหนึ่งหกหกแปด นะครับ มีต้องการเตียงเนี่ยครับ เขาโทรเช็คนะครับเขามียอดตัวเลขก้อนหนึ่งนะครับแปดร้อยแปดสิบคน แล้วก็หนึ่งสามสามศูนย์มียอดตัวเลขของคนที่โทรที่ทิ้งเบอร์ไว้เนี่ย หกร้อยสามสิบคนนะครับทั้งสองอันเนี่ยบูรณาการกันแล้วก็ทำงานด้วยกันเนี่ยทำให้ แอดมิดคนไปได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ารอเตียงอยู่หกสิบ
อื่นเนี่ยอีกสามเขาบอกว่าเป็นจากการที่เขา ติดต่อไม่ได้
หรือปฏิเสธการเข้ารับการรักษาก็มีนะครับ

ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอย่างวันนี้ที่เข้ามา
ที่เป็นการติดจากต่างประเทศห้ารายเนี่ยมาจากอินเดียหนึ่งราย
มีคำถามว่าเอาไหนว่าทางอินเดียที่โควิดเชื้ออินเดียนี่ก็จะแรง
แล้วเราบอกเราไม่ให้เข้าไม่ใช่หรือทำไมจึงมีตัวเลขนี้มา
คุณหมอทวีสินบอกว่า บุคคลคนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ก่อนที่จะมีมาตรการในการชะลอเข้ามาจากอินเดียเนี่ยซึ่งมาตรการนี้ เริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องมาดูความคืบหน้าเรื่องของการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าได้ให้กระทรวงการต่างประเทศ
พยายามติดต่อเพื่อขอวัคซีนในการขอซื้อมาจากต่างประเทศ
ถ้าสำเร็จก็จะได้วัคซีนมาเพิ่มมากขึ้น
ตั้งเป้าไว้จะต้องหาวัคซีนให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดส
ให้ครอบคลุมประชาชน ห้าสิบ ล้านคนภายในปีนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับวัคซีนที่เราติดต่อเพิ่มเติมจะได้มาอย่างไร
เราไม่นิ่งนอนใจนะครับ เราทำงานเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่มันก็มีปัญหาสำคัญอย่างที่ว่าแหละ นะประเทศของเขารัฐของเขา
บริษัทของเขานะครับ วันนี้ก็เป็นสินค้าที่ถูกแย่งกัน ในทุกภูมิภาคนะ
ตอนนี้เราติดต่อบางประเทศที่เขามีเหลืออยู่จะทำยังไง
เราจะขอความมือได้ไหมก็ต้องประสานรัฐบาลเขา
นะในวันนี้เราทุกคนทำงานเต็ม เต็ม ขีดความสามารถแล้วนะครับผมคิดว่านะ
คุณผู้ชมคะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ได้มีการอนุมัติกรอบวงเงินกว่า สามร้อย ล้านบาท
ในการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าแสน โดส
ก็เป็นไปตามแผนกลยุทธ์การบริหารจัดการ
ให้วัคซีนโควิดสิบเก้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้ที่สนับสนุนผู้ป่วย
ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือประชาชนทั่วไป
รวมไปถึงแรงงานในพื้นที่ควบคุมสูงสุดด้วยนะคะ
และพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็จะช่วยในการลดอัตราการป่วยลดจำนวนการเสียชีวิต
ลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐในการดูแลรักษาผู้ป่วย
ค่าใช้จ่ายในการจัดหาวัคซีน ห้าแสน โดสเนี่ยค่ะแบ่งเป็นค่าวัคซีนสองร้อยกว่าล้านบาทนะคะ ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มสิบเก้าล้านกว่าบาทค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการวัคซีนในการเตรียมความพร้อมในระดับพื้นที่ ครับ
เพื่อรองรับการฉีดวัคซีนกว่า สามสิบเอ็ด ล้านบาท
ก็จะมีการดำเนินการในเดือนหน้านะคะเดือนพฤษภาคมค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าจะจัดหาให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดส ค่ะ
ก็สั่งไปแล้วนะครับก็รอการเข้ามานะครับ
ล้านโดสก็จะฉีดให้คนไทยได้นะครับ
ล้านคนจาก หกสิบหก ล้านคนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่